ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ครับแชมป์รุ่นไลท์เวทของเวทีมวยไทยรัฐครับ
ตอนนี้ได้ฉายาเป็นที่เรียบร้อยครับ ชื่อจอมถีบพลังช้าง
ส่วนผู้ที่ทายครับถูกสี่ท่านเลยครับ
อ่าวันนั้นแหละจะได้แชมป์ที่ไทยรัฐไปพี่ชัยพี่เบนเกษโซลี่ก็เปิดโอกาสให้แฟนๆทางบ้านร่วมกันตั้งฉายาครับ
แล้วก็ได้ฉายาแล้วนะครับก็คือจอมถีบพลังม้า อะพลังช้างนะขออภัยครับ พลังช้าง
ก็มีคนที่ตั้งฉายาใจตรงกันที่สี่คนนะครับรับไปเลยนะครับ
รางวัล สองหมื่น บาทแบ่งกันสี่คนก็คนละ ห้าพัน บาทครับอ้าว
ช้างศึก แม่จากพลังช้างเป็นพลังม้าซะแล้ว ช้างศึกเป็นคนแจกเลยครับ
ไม่รู้ไปติดใจอะไรมามาผม
ก็มีพี่สมพรน้ำนามศรีนะครับยศพลมีถาวรไกรศรีโนนน้อยวัชระนิกพิมพ์นี่ส่งตัวแทน

ส่วนคู่เมื่อสักครู่นี้โอ้โหจบเร็วเหลือเกินนะครับ
เปเป้เล็กน็อกไปในยกที่หนึ่งทำแบบนี้รับไปเลย สามพัน บาทครับ
จากกาวซีเมนจระเข้เขียวนะครับมอบให้กับเปเป้เล็กต่อหลักสองครับ
หลังจากที่เอาชนะน็อกอย่างรวดเร็วยกแรก ให้กับช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ

ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดนี่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ
คู่นี้ม้าศึกเล็กเจอกับดอกไม้เงินจ่าตุ๊บอกว่าวันนี้ดอกไม้เงินจะมาแจ้งเกิดนะฮะ
ได้ไม่ได้เอ้าติดตามวิทยา ฝ่ายแดงม้าศึกแดนอีสาน ควบเข้าเตะถีบหงาย เขาคือ
อบตกัมพี บทขยี้กับฝ่ายน้ำเงิน จอมโวมวยพริ้วไหว โชลีลาเข่าเสียบยัดโยน เขาคือดอกไม้เงินปอพงสว่าง วันนี้ครับรองคู่เอกของเราวันนี้ครับฝ่ายแดงม้าศึกอบตกัมพี
ชื่อถาปะพงศ์ ปะมาภาอายุ สิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม
ชกมาแล้ว ห้าสิบสอง ครั้ง ชนะ สามสิบหก แพ้ สิบหก ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนตองเอกกรรมนาศที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินดอกไม้เงินปพงสว่าง
ชื่อยุทธวิชัยแสนโคตรอายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม
ชกมาแล้ว หกสิบเก้า ครั้ง ชนะ ห้าสิบสอง แพ้ สิบเจ็ด ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้ ที เค โอ จรวดศึกกกรรมนาศยกที่สามที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

ส่วนฝ่ายน้ำเงินดอกไม้เงินนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรครับ
ในคาถาของ อดีตโปรโมเตอร์เวทีลุมพินีครับ
วันนี้จะมาแจ้งเกิดได้ไม่ได้ต้องติดตามครับ
วันนี้จำเป็นป่ามีอย่างค่อนข้าง
มุมแดงก็ซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ
อยู่ในการดูแลของอาจารย์จุพยุงศักดิ์รักษัตริย์เลยครับ
นักมวยในคาถาของ
คุณสอนชัยอ้นอารีนะครับวันนี้มาถอดมงคลเองด้วย

แล้วก็เรียนศึกษาที่โรงเรียนกีฬาโคราชด้วยครับ

ไข่ในหินของจตุเลยครับ
จตุกระดูกเหล็กครับวันนี้มาเองเลยนะครับ
แม่ดอกไม้เงินหลังช่วงหลังๆนี่ชนะไม่ค่อยเป็นครับ
วันนี้จ่าตู้นี่บอกว่า
เตรียมตัวมาแจ้งเกิดเต็มที่เลยครับ

ครับ ฝ่ายแดงนี่ครับม้าศึกนี่สดเลยเลย

ขณะที่น้ำเงินเก๋าครับต่อยมานานแล้วนะครับ
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ ครับ
อาจารย์ไพฑูรย์กบกลางครับ
ครับฝ่ายแดงนี่ครับม้า ศึกนี่ครับโอ้ โห เป็นไง ฝ่ายแดงครับ

มีทั้งหมัดศอกเข่ารุนแรงครับ

เป็นมวยเตะเข่าปั้มตีรุนแรงแต่ก็สภาพร่างกายช่วงหลังนี่โรยลงมาครับ อ่า
มุมแดงนี่ยาวๆครับติดตามยกที่หนึ่ง
สดขึ้นมาเลยนะครับแดงม้าศึกเล็กอบตกัมพี
น้ำเงินดอกไม้เงินปพงสว่างเรื่องความเก่า
นี่ไม่ต้องพูดถึงครับน้ำเงินกระดูกกระเดี้ยวการผ่านมวยมาเยอะกว่า

ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับไปทูลกบกลางให้คะแนน
มีพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมอาวุธสุขมีแล้วก็อำนาจสายฉลาด

คู่แรกแก่นแก้วปอ่าวทะเลบางเฉลแพ้คะแนนเด่นอุบล

เปเป้เล็กต่อหลักสองใช้เวลาในยกแรกครับ
ส่งโรงพยาบาลแล้วหมัดเดียวดั้งยุบไปเลย
โอ้โหหนักจริงนะ ดั้งยุบไปเลย

แล้วสุดท้ายแล้วมาสุดท้ายนี่จบด้านบนเลย
ทีนี้มาดูมวยสดบ้างครับนี่ฝ่ายแดงเห็นไหม ไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะมาโดยตลอด
ไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้าอะไรล่ะพวกไอ้ยอดขุนทัพแล้วก็ ตองเอนี่สองครั้งเลยนะ อืมเออ
ไม่แพ้ใครนี่ ตรงข้ามกับจาตุนะ อันนี้ เอออันนี้มันม้าศึกแต่ช้างไปแล้วนะ
ม้าจะตามหรือเปล่าเดี๋ยวดูเลยนะ

สามยกนี่ต่อยสบายเลยนะดอกไม้เงินนะ
อาวุธคมแรงนะ การผ่านมวยได้เปรียบทุกอย่างอะ

อยู่ที่สภาพร่างกายหัวใจแล้วครับสู้หรือเปล่ายุบหรือไม่ล่ะครับ
ถ้าเบียดปะทะแล้วเจอแทงเจอเพียงเจอเสียบเข้าไปแล้ว
จะออกอาการหรือเปล่าครับ ดอกไม้เงิน
พอพงสว่างนี่ที่ผ่านมาส่วนมากจะเป็นมวยซ้ายนะครับ

แต่อาจารย์ตู้มากระซิบแล้วนะ ว่าไง

จาตุเขาก็ซิบนะก็ของเขาก็ต้องบอกอย่างนั้นสิ อ่า ใช่
เพื่อสร้างกระแสสร้างกระแส

เอาละครับต้องติดตามครับคุณผู้ชมกับมวยคู่ที่สามในวันนี้
แดงมาศึกเล็กไม่แพ้ใคร

แดงนี่ขึ้นชั้นมาน้ำเงินก็ลงลิฟต์ลงมานิดนึงนะ

อายุไม่ได้ต่างกันมากนะแค่ปีสองปี
แต่ประสบการณ์มวยนี่ต่างกันเยอะ

แข้งซ้ายเตะเห็นเอ๊ะไป

ถ้าโดนแล้วขยับเข้าหาแบบนี้รุ่นพี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
นี่โยกไปขยับมาขวาเจอขวา
แต่แดงน้ำเงินนี่ลักษณะชอบหัวล่างแล้วพี่ปาก

คงจะเห็นว่าหน้าเด็กได้เจาะยางไม่กี่
ไม่กี่โอ้ยมีศอกให้มีหลอกแล้วมีศอก
ศอกฟันนะครับ

ขาจะขยเยกหรือเปล่าเจอแข้งขวาเต็มเต็ม

อ้าวหมัดแข้งมาสู้โอ้โห

ครับมวยรองคู่เอกของเราวันนี้ครับ

ไม่เกรงศักดิ์ศรีมวยรุ่นพี่เลย ขยับเข้าหาเออ

แล้วไม่ได้ใหญ่แบบโครงเคลงนะใหญ่แบบมี คุณภาพครับ

นะครับ แต่บนเวทีไม่มีพี่ไม่มีน้องนะ รุ่นพี่รุ่นน้องครับ ครับ

แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
โอ้โหมุมแดงเนี่ยเด็กคนนี้เอาเรื่องเลยนะครับ
ขณะที่น้ำเงินบอกว่าแม่สูงแบบนี้
เตะให้ย่อหน้าเลยครับเอ้าดู
ดอกไม้เงินรุ่นพี่นะครับน้ำเงิน
นี่ลักษณะประมาทไม่ได้ครับปลายยกนี่

เล่นลูกยาวด้วยครับแล้วลูกแข็งแรงได้สดด้วย
ชนะอีกนี่ขึ้นชั้นอีกม้าศึกเล็ก
สูงตลอดนะครับม้าศึกเล็ก
แม่ถ้าจะว่าไปแล้วนี่การผ่านมวยต่างๆ
ถ้ามาดูจากประวัติแล้วนะโอ้โหไม่น่าสู้กันได้นะ

ลูกศิษย์ของจาตุคนทำมวยที่มีมวยเอกอยู่ในศึกวันทรงชัยมาโดยตลอดนะครับ
แต่แดงนี่ลักษณะม้าศึกเล็กนะพี่ป่า

ถ้าไม่กลัวนี่น้ำเงินเหนื่อยเหมือนกันนะ
ลักษณะนี้โต้นะรอจังหวะโต้ด้วย

เจาะลางนี่อันตรายเลย ดอกไม้เงิน

ถ้าหลบหลบแข้งอย่างนี้ก็ไม่สวยนะ

วดอะ สารคามด้วยกันนะ

มีแข้งขวาจะนำชัยหรือเปล่า
นี่เรายังไม่เห็นในนะดวนนอกกันไปก่อน

ฝ่ายแดงมวยเข่าโดยตรง ใช่

ดูโยกไปขยับมาขวาเจอขวาแข้งซ้ายหลุดเจาะยาง
เล่นตัดล่างตลอดนะครับดอกไม้เงิน
ยังยิ้มตลอดนะ ม้าศึกเล็ก
แย่ๆหรือเปล่ายิ้มแย่ๆหรือเปล่านี่มี ไม่แย่นะแบบนี้ไม่แย่พี่ ปะ
ถ้ามาสองตีนนี่เอาแน่ มีสลับแบบธรรมชาติ
เอาจริงนะ บ้านเดียวกันก็เตะนะ อ่า
ทรงนี้แข้งซ้ายแข้งขวาออกแบบธรรมชาติคอยรบกวนตลอดอาจจะสร้างความหนักใจให้กับดอกไม้เงิน
เป็นไป ได้เป็นไปได้ ก็ได้ นี่ครับ
ยอดมวยไทยรัฐที่พี่น้องแฟนมวยรอติดตามชมกันทั่วประเทศ
โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน

นี่ไปทุนกบกลางจากราชดำเนิน
ใช้สายตาสู้กันนี่มันเหนื่อย
การชกในบรรดาเกจิอาจารย์กี่สำนัก
บอกว่าไปดอกไม้เงินวันนี้ดีนะ

ถึงตรงนี้ไม่ไม่ไม่แน่แล้วนะยังไม่แน่ แข้งขวานี่ นี่ไง
เวลาเหวี่ยงออกไปแล้วแน่นนะพี่ป่าตีนซ้ายก็ได้ขวา
ก็ดีเลยนะแน่นเลยใช้ได้ สะอึกหรือเปล่า กระจับกระ
จับขจับอ้าวขอเวลานอกไพฑูรย์กบกลาง
ต้องหยุดเลยนะต้อง หยุดเลย เอาลงมาใส่ ว่ากันใหม่อ้าว

เราแนะนำให้กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยทราบกันนิดนึงนะ

ท่านที่เป็นแฟนคลับของวันทรงชัยนะ
สิบสามนี่อีกไม่กี่วันแล้วนี่ อีกห้าวันนะ เออ ห้าวันเอง
ชัยคู่มวยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมาเจอกันได้
ครับ กิ่งซางเล็กต่อหลักสองยอดมวยมหาชน
นี่ต่อยน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ครึ่ง
ปืนกลปืนกลต่อสุรัตน์
ครับ หลายคนถามนะคุณอนุมัติคุณอธิวัฒน์

มันชนะพิชิตชัยต่อยร้อยสิบ เจ็ดนะ โอ้โห

แล้วที่นี่มาต่อยร้อยสิบเอ็ดปอนด์ครึ่ง

และเป็นคู่ที่ให้แฟนมวยถกเถียง

นี่แหละปัญหาของของแฟนมวย

อยากจะรู้น้ำหนักนี่มันทำได้จริงหรือเปล่า นี่แหละ
สิบสามไปเจอกันที่เวทีราชดำเนิน
ครับนี่กิ่งซางเล็กกับปืนกลหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ครึ่ง
คู่ปัญหาอะไรน้ำหนักนี้นะ
ถ้าทำได้แล้วออกมาแล้วจะอาวุธนี่

นั่นแหละครับนั่นแหละครับสิบสามนะครับสิบสาม

นี่ไม่ธรรมดาเลยนะปืนกลเนี่ย

วันเสาร์ที่สิบห้านี้วันเสาร์ที่สิบห้านี้

ที่เล่นงานไอ้เจ้าอินทราชัยเรียบร้อยไป

วันเสาร์ที่สิบห้านี้เจอกับทางด้านทักษิณเล็ก เกียรตินิวัฒน์ ครับ
ต่อสามปอนด์ ร้อยสี่ ร้อยสามสิบเจ็ดกับร้อยสี่สิบนะครับ
ชมกันต่อครับช่วงปลายยกที่สองเปลี่ยนกระจับเรียบร้อยแล้วนะครับ

ต้องรีบแจ้งผู้ชี้ขาดบนเวทีด่วนเลยนะ

วืดแม่

ทำลายตัวเองไม่เป็นไรไม่ เป็นไร อ่าทำลายตัวเอง ครับมวยรองคู่เอกเราผ่านไปแล้วครับสองยกนี่ภาพ ช้ายกที่สอง โอ้โหหมุนไม่สวยลูกนี้หมุนไปรับแข้งพอดี ครับทางด้านดอกไม้เงินครับมันติดเชือกครับ หมุนออกไปดี แล้วก็นี่มันเตะครับดึงตัวหลุดครับทางดอกไม้เงินทิ้ง ครับ เออ พยายาม บิดแต่ว่ามันไม่พ้นนะครับ ครับ
ตัวล้มก่อน ครับดีนะครับทางที่ทางฝ่ายแดงม้าศึกไม่ตามนะครับ ครับ

แม่ถ้าช้อนแข้งตามน้ำ เข้าไปนะพี่ชัยนะ ใช่
เห็นจะจะ

ครับ อะได้เห็นแล้วนะครับ

มุมแดงเนี่ยใส่รูปร่างความสด
ขณะที่น้ำเงินเนี่ยต่อยมานานกว่าครับ

ที่สามท่านผู้ชมครับดอกไม้เงินปอพงสว่างน้ำเงิน
ม้าศึกเล็กอบตกัมภีแดงนะครับ
แม่คุณเอ็มวัชระผู้พิการทางสายตาบอกว่า
แฟนศึกยอดมวยไทยรัฐนี่ผู้พิการทางสายตา
เขาดูกันเยอะเขาฟังเสียงเอานะพี่ป่า
ใครเตะใครต่อยต้องบอกชื่อเขาหน่อย

ฝ่ายแดง มาศึกเล็กเตะขวา

โต้คืนสวยงามนะดอกไม้เงิน
มีมวยเอกเยอะเลยจาตุ
ทุกสมัย ไม่ว่าจะเป็นโตโต้เด็ดดวงตุ๊กตาท
ในป่าสิทธิ์จาตุทั้งสิ้น
นะ ปัจจุบัน ตอนนี้ เขามีปัจจุบันนี้มีเด็ดขาด ขาดต่อยสิบสามนี้สิบสามนี้นะครับ มี ตุ๊กตาทองอีกเออมีเด็ดขาด
ปล่อยละ มาศึกเดินได้ช่วงโอ้โหเจอหมัดขวาสวนคืนได้แข้งขวาครับม้าศึก
แต่ถ้าเดินเร็วกว่านี้นี่สร้างความลำบากใจให้น้ำเงินดอกไม้ดอกไม้เงินเลยนะ
ถ้าตีนออกได้แบบนี้แดงถ้าไม่บังนี่กระเด็นเหมือนกันนะกระดูกนี่

หัวใจของดอกไม้เงินแล้วครับตอนนี้เปิดเกม

มาศึกขยับเปิดเกมดอกไม้เงินตั้งรับ
ตั้งรับรับอย่างเดียวไม่ได้ต้องออกอาวุธด้วยนะถึงจะมีคะแนน
คุณทรงชัยดูแล้วลักษณะนี่ตั้งใจดูแดงเป็นพิเศษเลยนะ

ดาวรุ่งดาวรุ่งนะ ดูว่าจะผ่าน ดาวรุ่ง
รุ่นพี่อย่างดอกไม้เงินได้หรือเปล่านะครับวันนี้
ต้องบังให้อยู่นะครับว่าตีนขวาน้ำเงินนี่หนักมากเอาแล้ว
นี่แม่มาเสียลูกนี้ไงเนี่ย

เริ่มขยับเร็วแล้วดิ มั่นใจแล้วม้าศึก เริ่มแล้วเริ่มออกเริ่ม
ออกแล้ว โอ้โห
ดีนะสิบจาตุ อ่าดู ดูแม่ชกไปแล้วมั่นใจด้วยดิแดง
ต้องขยับเปิดเกมนะเดินตลอดลงทุนตลอด
ยืนคุยไม่ได้ยืนคุยโดนตีนขวาน้ำเงินเลยอะ
ตั้งรับรอปลายยกที่สามนะครับ

ไม่มีฟรีนี่ไงมาอีกแล้ว แข้งสวยงามนะ
ความหนักความแรงนี่ทางด้านดอกไม้เงินดูจะได้เปรียบ
แต่ว่าจะยุบหรือเปล่าดอกไม้เงินโดนแล้วออกอาการหรือเปล่า

แม่เด็กคนนี้มันมันไม่กลัวรุ่นพี่เลยอะพี่ป่า
ไม่เก่งเลยโชว์สองโชว์สองโชว์สองโชว์สองโชว์สองโชว์สองโชว์สองโชว์สองโชว์สองโชว์สอง
จะเฮียนอีกแล้วเนี่ย ขวาทั้งแถบมีศอกด้วยตีนขวาจบเลย สะอึกหรือเปล่าจาตุ
เจอเข้าไปสองเม็ดนี่สะอึกเลยนะคุณอธิวัฒน์ เออ
สะดุ้งมาเลยลูกนี้หนักจริง

แม่ถ้ามีตีนซ้ายมานี่สวยเลยครับดอกไม้เงิน

ครับภาพช้ายกที่สามที่ผ่านมานะครับ
โอ้ม้าศึกเล็กนี่ไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่เลย
ครับ ขนาดเกี่ยวขาได้ต่อยหมัดครับ

ม้าศึกเล็กนี่มีทั้งหมัดทั้งศอก

โอ้โหเสียบเข้าไปลำตัวนี่สะดุ้งเลยครับ พยายาม

จาตุนี่สะดุ้งกว่าดอกไม้เงินอีกครับ

พยายามอาศัยรูปร่างความสดเดินบทเดินเบียดตลอดนะครับ
ดอกไม้เงินนี่แหมกลางตำรารับไม่ทันเลยนะครับ

ตีนขวาต้องจัดจ้านเลยนะครับยกนี้
ดอกไม้เงินก็ยกสามนี่เห็นเลย

ตั้งต่อยวันนี้สุขุมเหลือเกินนะ

ให้ตีปล่อยให้แทง หักล้มเลย แม่ รุ่นน้องนี่ มันอาวุธมา ต่อยแล้ววันนี้สุขุมเหลือเกินนะไอ้เจ้าม้าศึกดู สิเห็นไหม นี่

สะอึกเลยดอกไม้เงิน

ยุบหรือเปล่า

ถ้ายุบโดนแซงเลยอะครับ
ล็อกแล้วตีไปเรื่อยแทงไปเรื่อยครับเด็กน้ำเงิน เริ่มออกลูกเก่าแล้ว

ดอกไม้เงินมาได้ลูกนี้ครับ

เริ่มแทงแหลมเข้าไปนี่ สามสี่ทีเอาอยู่เลย
เอาล็อกต้องล็อกให้ได้ตลอดต้องตีให้ได้ตลอดนะครับ

วายเกิดขึ้นสตูดิโอลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
ตีหน้ายักษ์ขู่รุ่นน้องเลยตอนนี้

ดูเป็นมวยที่ออกอาวุธนี่ไม่ไม่สเปสปะด้วยนะน้ำเงินเนี่ย

ตีไปเรื่อยเด้งก็ตีไปเรื่อยครับ

ยังยังไม่มาตอนนี้ยังมาม่าอยู่

นะครับมาถึงโอ้โหลูกนี้

อ้าว อ้าว โอ้โ หพลิกลง ลงลงไม่ ลงเอาละครับอย่างนี้

ยอดมวยไทยรัฐอะไรก็เกิดขึ้นได้

คุณโอ๊ตมินบุรีอย่าไปต่อ
ไอ้เจ้ากีไอ้เจ้าบอย
สามยก เป็นไง โอ้โห ไอ้ เจ้าบะบ้านหมอ

บอกแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้กับยอดมวยไทยรัฐมันเกิดขึ้นได้ทุกวินาที
ยกสามมายกสี่นี่หนังคนละม้วนแล้วท่านผู้ชมดู
เอายังยังยังยังยังเตะแล้วต่อย

โต้เจออ้าวทำลายตัวเองอีกทำลายตัวเองอีก
ไปเตะวืดไปยิ้มแย่ๆเลย ประสบการณ์เลยครับ สิบวินาทีที่เหลือ
สี่นี่เห็นเลย แม่พอโดนคล้องในแล้วแทงแหลมเข้าไปนี่ไปไม่เป็นเลยโดนหักล้มอีกเปลี่ยนเสิร์ฟเลยอะดิ สนุกเลยครับแม่สถานการณ์หมดยก โอ้โห ครับมวยรองคู่เอก
เราได้ผ่านมาแล้วครับสี่ยกนี่ภาพช้ายกที่สี่ ดอกไม้เงินนี่เสียบ
ไปแก้ไม่ได้เลยครับลูกรัดล่าง ยกเมื่อสักครู่ทำได้สวยเลยนะครับขณะที่
ศึกเล็กโดนไปโดนมาชักจะโมโหเลยครับ น้ำโหเริ่มมาแล้วนะ
ครับเอาเดี๋ยวดู ยกที่ห้าครับ แม่สามยกที่ไปสบาย
เลยม้าศึกเล็กยกสี่ออกมาครับแก้ไขสถานการณ์บนเวทีไม่ทันโดนลูกเก่าของดอกไม้เงินเข้าไป
ทีที่เหลือที่ตรงนี้ยังมีความหมายสำหรับทางด้านม้าศึกนะ
แล้วน้ำเงินไม่แลกอะดิพี่ ป่ามันได้ เก๋าแล้วอะ อ้าว เดิน

ยังเฮฮากันอยู่นะยังเฮฮากันอยู่

ออกใช้ความเก๋าแล้วตอนนี้

หยุดหรือเปล่าหยุดหรือเปล่ายุบหรือเปล่า

สิทธิ์จาตุแจ้งเกิดแจ้งเกิด

ไม่เอาไม่รับมากๆอาจแพ้ได้เหมือนกันนะ
รับมากๆไม่ ดีนะ รับแล้วไม่ โต้ อ่า ถ้าไม่ออกอาวุธนะ เดี๋ยวเอา

ม้าศึกมาเอาลงรักเลย

อย่างนี้สถานการณ์จาตุชัยโยโหฮิ้วเลย
สบายสบายแล้วรูปหนวดเนี่ยยืนที่มุมรูปหนวดแล้วเนี่ย
บอกว่าแจ้งเกิดจาตุจะมาแจ้งเกิด

จาตุเกิดมานานแล้วแต่ว่าดอกไม้เงินมันแจ้งเกิดวันนี้

โดนแทงแหลมเข้าไป สามสี่ ทีไงจุกเลยไงพี่ป่า
ใช้อาศัยความเก๋านะออกแข้งออก ข้างสายตาคอยดูอย่างเดียวแล้วตอนนี้เอา อืม
นี่เห็นไหมปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงท้ายเกมครับคุณผู้ชม
อืม แม่วันนี้มาโชว์ยกสี่ยกเดียวเลยความเก่านะ สาม
ยกนี่เนี่ยโดนล้มลุกคลุกคลานยกสี่มาโชว์เลยชุดใหญ่ๆเลย ท้อเลย
สารภาพเลยยกธงขาวเลยนะครับม้าศึก ม้าไม่ขนองศึก ขนองไม่ไหวเลย เออ
นี่คึกอยู่สามยกนะ เออมันมันดีดไม่ไปไงม้าม้านี่แหละ
ยอดมวยไทยรัฐบอกแล้วไอ้เพชรลบบุรีบะบ้านหมอกี
สระบุรีพวกนี้จะไปซี้ซั้วต่อไม่ได้ สามยกนี่โอ้โหเกือบสิบช่วงตัวเลยนะพี่ป่า
แดงนะ ท่านรองบอกชัยโยเลยโอ้โหพอปลายยกเฮียหุยขยับเข้ามาเลยหุย
หุ้ยนี่โอ้โหมาลุ้นมาเชียร์กันเต็ม เวทีเลย แฟนคลับพี่ป่าสงสัยสลบหน้าจอ
ท่านฝีมือต่อนะ สามยกเข้าเรียบร้อยเลยนะ นี่แหละนี่แหละ
ถึงบอกว่าเป็นศึกที่แฟนมวยรอคอยกันทั่วประเทศครับ
ไม่ขึ้น แม่เล่นตัวด้วยนะไม่
ยังไม่พอใจฟอร์ม ลักษณะยังไม่พอใจฟอร์ม

แม่พอได้ยกสี่ยกเดียวเหมายกเลยครับ
ประสบอายุยังน้อยประสบการณ์ยังไม่ถึงนะ

ที่ขึ้นมาที่มุมนี่กระดวงสมพงษ์นะครับ

ดอกไม้เงินปพงสว่าง

ชนะคะแนนม้าศึกเล็กอบตคัมภีร์รองผู้เอกศึกยอดมวยไทยรัฐ